คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับคุณยายอายุเจ็ดสิบกว่า
เผชิญหน้ากับช้างแล้วช้างเนี่ยมาเหยียบเข้ากลางตัวยายยายได้รับบาดเจ็บ
จะให้ดูนะว่าสภาพแผลของคุณยายเนี่ยโอ้โหนอนอยู่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งถามว่าคุณยายอาการของคุณยายเป็นยังไงสะบักสบอมเลยนะคะ
คุณยายเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนโดนช้างเหยียบนะ
ยายคิดว่าตอนนั้นยายตายแน่ยายตายแล้วล่ะ
สภาพแบบนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อวานนี้นะ
เป็นช้างป่าเขาอ่างรืนัยแล้วมาทำร้ายคุณยายวินิตโอนอ่อนอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
ตรงนั้นมันเป็นป่ายูคานี่นี่พาลงไปดูเลยนะคะ
ติดถนนบ้านอ่างตะแบกค่ะ
ที่อำเภอสนามชายเขตของฉะเชิงเซา

นักข่าวของเรานะไปหาคุณยายเลย
ถามยายวินิตจ๋าเล่าให้ฟังหน่อยสิ

แล้วยายเจอช้างช้างมันทำยังไง

แป๊บเดียวก็แป๊บเดียวก็มันอยู่แค่

ก็เหยียบแล้วเขาก็ผลักไปอะ

พระไปน่ะหมายถึงเห็นรถเครื่องไว้แต่ป้ามีรถเครื่องเนาะ

ป้าก็นึกอยู่อย่างเดียวว่าป้าตายแล้ว

นี่ไงคุณยายบอกเลยยังไงป้าก็ตายยังไงป้าก็ตาย

จุดเกิดเหตุมันอยู่ใกล้ป่ายูคาลิปตัส
ติดถนนบ้านอ่างตะแบกที่ตะมนต์ทุ่งพระยา
อำเภอสนามชายเขตฉะเชิงเซารอยต่อ

ยายจะมาเหมือนตวงน้ำตักน้ำอะไรแบบนี้
ยายบอกเงยหน้าขึ้นอีกทีนะคุณ
ช้างมันประจันหน้าอยู่แค่สองวา
แล้วยืนจ้องตาแบบถมึง ทึงนะครับ
และหลังจากนั้นนะช้างร้องขึ้นมา
ปี๊ดแป้นขึ้นมาแบบนี้
ยายเล่าแบบนี้ช้างร้องปรี๊ด
พอปี๊ดเท่านั้นแหละ มันวิ่งเข้าใส่ยายเลย ค่ะ

ยายเนี่ยล้มคุณผู้ชมล้มล้มลักษณะนอนคว่ำใช่

คือหลังกับสะโพกที่โดนแบบอักเลยนะ
คุณยายบอกตอนนั้นคิดว่ายายตายแล้วแน่
ถามยายแล้วยายภาวนาอะไรไว้หรือเปล่า

ยายบอกไม่มีเวลาที่จะขอไม่มีเวลาภาวนาเลย

ท้ายที่สุดทำไมยายถึงไปที่โรงพยาบาลเกษมราช
ไปรักษาตัวได้ยายรอดมาได้ยังไง

แล้วเห็นเหตุการณ์พลเมืองดีทำยังไงรู้ไหม
เร่งเครื่องรถเบิ้ลรถอะแบบเบิ้ลแบบเบิ้ลเบิ้ล
ช้างมันเห็นช้างมันก็เลยตกใจ
คือเหมือนกับการเบิ้ลเครื่องเป็นการไล่ช้าง

ทีนี้พลเมืองดีก็สามารถช่วยคุณยาย
แล้วก็เอาตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลได้
โอ้ยนี่ถ้าเกิดว่าไม่มีพลเมืองดีผ่านมาเจอตรงนั้นนะ
อาการยายเจ็บอยู่ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าช้างมันมาซ้ำอีกอะ
ครับแต่ช่วงนี้เรื่องของปัญหาช้างกับคน
ในเขตพื้นที่ทั้งฉะเชิงเซาทั้งปลาจีนบุรีเยอะมาก
เจ้าหน้าที่ตอนนี้กำลังวางแผนในการดำเนินการ
ในการไม่ให้ช้างเข้ามาในพื้นที่คนอย่างเต็มที่แล้วนะ